ช่วงนี้เวลาสิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะเวลาที่คณะราชหกสามรวมถึงคณะย่อยอื่นอื่นที่เขาเป็นสมาชิกของคณะราชหกสามที่เขานัดรวมตัวกันเนี่ยคือช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาที่แยกราชประสงค์อีกเหลืออีกเวลาไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะว่าจุดตรง
จากแยกราชประสงค์ค่ะเชิญค่ะ ค่ะกลับมาดูบรรยากาศที่แยกราชประสงค์ตอนนี้นะคะบรรยากาศเริ่มที่จะตรึงเครียดแล้วค่ะเนื่องจากทางตำรวจนะคะได้มีการกระชับวงล้อมของกลุ่มผู้ที่จะมาร่วมชุมนุมค่ะได้มีการตั้งแถวของตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะบีบวงล้อม ตั้งแถวล็อก ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะไม่ให้มีการกระจายตัวค่ะโดยกระจุกตัวอยู่ตรงที่แยกราช
สงฆ์ตอนนี้ค่ะ มีการตั้งแถวไว้สองแถวค่ะแถวแถวแรกจะเป็น ตำรวจควบคุมฝูงชนผู้ชายค่ะ
แล้วก็แถวด้านนอกค่ะก็จะเป็นต่อชะดอผู้หญิงค่ะ
เนื่องจากว่าในการชุมนุมในครั้งนี้นะคะมวลชนที่มารอล่วงหน้า
ล่วงหน้าเนี่ยค่ะเป็นผู้หญิงเป็นนักเรียนนักศึกษาค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทางรองผู้บังคับรองผู้บังคับการ
ตำรวจอารักษาควบคุมฝูงชนค่ะได้มีการเดินเดินทางเข้ามาใน
จุดสี่แยกราชประสงค์ ได้ประกาศ ให้ตำรวจนะคะ
บีบกระชับ วงล้อมเข้ามา
กำลังตำรวจมาอีกสามร้อยนายเพื่อที่จะมาจับกลุ่ม นะครับ
ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง ขึ้นไปบนพื้นผิวจราจร
เพราะว่าตำรวจจำเป็นที่จะต้องรักษาความเรียบร้อย ของบ้านเมือง
ทุกคนนะครับมีเจตนาดีมีความหวังดีนะครับ
สร้างความสงบเรียบร้อยนะครับให้กับภายในบ้านเมือง
ปฏิบัติภารกิจ แผนการกระชับพื้นที่ของทางตำรวจควบคุมฝูงชนในวันนี้นะคะ
โดยเฉพาะที่จุดของแยกราชประสงค์ถือว่ามีความเข้มงวดแล้วก็เข้มข้นเป็นอย่างมากค่ะ
เริ่มจากก่อนหน้านี้นะคะได้มีการไล่มวลชนที่ ไปรวมตัวกันอยู่บนสกายวอล์ก
ไม่ให้ไปยืนรอนะคะตอนนี้บนสกายวอล์กถือว่าปิดไม่ให้ประชาชน ขึ้นไปอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
แล้วก็มีการไล่ต้อนมวลชนจากสกายวอล์กลงมาให้มารวมอยู่ตรงสี่แยกด้านตรงจุดที่เป็นสี่แยกค่ะ
ทำให้มวลชนบางกลุ่มนะคะไม่พอใจชูสามนิ้วแล้วก็ตะโกน

ตะโกนไล่ตำรวจให้ออกไปจากพื้นที่แยกราชประสงค์ค่ะ
ทางนี้ค่ะทางรองผู้บังคับการตำรวจอารักษาควบคุมฝูงชนค่ะ
ได้มีการ ประกาศเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจะให้เวลาผู้ชุมนุมทั้งหมดสิบห้านาทีนะคะ
ต้อง ออกไปจากพื้นที่ตรงแยกราชประสงค์ให้หมดค่ะ
ไปดูบรรยากาศบนสะพานลอยตรงห้างสรรพสินค้าระหว่างห้างเกสรพลาซ่า แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ
ยืนติดตามสถานการณ์อยู่ค่ะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ขณะที่ด้านล่างนะคะพื้นผิวตรงถนนสี่แยก
ราชประสงค์ตรงถนนราชดำริค่ะตอนนี้ค่ะ
การจราจรเหลือเพียงช่องทางเดียวเท่านั้นค่ะเพราะว่าทางตำรวจแล้วก็มวลชน
ได้ลงมาอยู่บนถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มีการตะโกนใส่ตำรวจเป็นระยะนะคะ
บรรยากาศ เรียกได้ว่ามีการ ปะทะคารมกันระหว่างตำรวจแล้วก็
มวลชนอยู่ตลอดเวลานะคะมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
เพื่อที่จะบีบตำรวจตอนนี้ค่ะ
มวลชนค่ะ ได้
ผลักตำรวจออกไปแล้วนะคะ
ผลักแถวของตำรวจออกไปจากจุดที่เป็นจุดตรงกลางสี่แยกค่ะ
พร้อมกับมีการชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
กำลังตำรวจที่มาอยู่ตรงแยกราชประสงค์ตรงนี้นะคะ

ก็จะมีการนำกำลังมาเพิ่มอีกสามร้อยนายโดยบอกว่า
จะจับกลุ่มทุกคนที่มาร่วมชุมนุมในพื้นที่แยกราชประสงค์ในเย็นวันนี้ค่ะ
ตอนนี้มีการกระจายพื้นที่ไปแล้วตรงไปแล้วนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจก็ยัง คงตั้งกำแพงเป็นแนว อย่างหนาแน่นค่ะ
และพร้อมที่จะบีบกระชับวงล้อมเข้ามาตรงกลางทันที
สัญลักษณ์สามนิ้วก็ยังมีการชูอย่างต่อเนื่องค่ะ
มวลชนที่มารอตรงนี้นะคะแกนนำหลักอย่าง อัวจุธาทิพย์ค่ะ
ยังไม่ปรากฏตัวนะคะมีเพียงแกนนำคนอื่นที่เคยขึ้นเวทีประสัยแล้วก็
เคลื่อนไหวจากอนุสาวรีเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วก็มีการตะโกนนะคะบอกว่าให้ปล่อยแกนนำยี่สิบเอ็ดคนที่ถูกจับกลุ่ม
ในเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อวันที่สิบสามตุลาคม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีภัยดาวดินอยู่ด้วยค่ะ แม้ว่าวันนี้ทนายอานนท์นำพา
แก่นนำหลักของคณะราษดรจะถูกควบคุมตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่แยกราชประสงค์ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก่อนที่จะถึงจุดที่มีความตึงเครียดตอนนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ทางชุดตำรวจควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อย
ก็ได้มีการทยอยเดินเข้าประจำจุดของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัศดร
ที่จะมาชุมนุมแยกราชประสงค์ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ก็มีรถตู้หลายสิบคัน
นำกำลังตำรวจออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มุ่งหน้าไปทางถนนราชดำริ
และแยกกระจายกันไปทางศูนย์การค้าเกษรพราซ่า
ซึ่งมีรายงานข่าวนะคะว่าทางห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ได้แจ้งพนักงาน ทุกคนค่ะว่าวันนี้หากเสร็จทุกอย่างแล้วให้ทุกคนกลับบ้านเร็วกว่าปกติค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทางส่วนของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะก็มีการให้พนักงานรักษาความปลอดภัยของห้าง
ยกแผงเหล็กมาปิดประตูทางเข้า ห้างรอบนอกของฝั่งถนนพระรามหนึ่งแล้วก็ปิด ตรงป้ายชื่อห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีการนำลวดขนาดใหญ่มามัดไว้ไม่ให้ไม่ให้มีการผลักดันหรือว่ามีการยกไปค่ะ
ที่สกายวอล์กก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ามีมวลชนบางส่วน มารอรวมถึงประชาชนที่สัญจรไปมาก็มีการหยุดถ่ายรูปเป็นระยะนะคะจนท้ายที่สุดแล้วตำรวจควบคุมฝูงชน ได้ ขึ้นไปบีบให้มวลชนแล้วก็ประชาชนทุกคนไม่ให้ไปยืนอยู่บนสกายวอล์กค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีตำรวจได้นำ
กล้องวงจรปิดค่ะไปติดไว้บนสกายวอล์กสองตัวเพื่อที่จะ สังเกตการณ์แล้วก็บันทึกภาพ หากมีผู้ฝ่าฝืนแล้วก็ขึ้นไปทำกิจกรรมบนสกายวอล์กค่ะ
ตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม ได้เคลื่อนขบวนไปตรงถนนพระรามหนึ่งแล้วนะคะ

สินค้าเซ็นทรัลเวอร์ จุด ที่เป็นสี่แยกก็ยังมีมวลชนบางส่วนอยู่นะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ยังคงยืนรักษาความปลอดภัยอยู่ค่ะ
เวลาที่จะเริ่มนัดชุมนุมกันจริงก็คือเวลาสิบหกนาฬิกานะคะ
แต่ว่ามวลชนบางส่วนทยอยเดินทางมารอกันตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกา
แล้วก็เมื่อสิบกว่านาทีก่อนหน้านี้ก็เกิดบรรยากาศความตึงเครียดกัน
เพราะว่าตำรวจมีความพยายามที่จะขอกระชับพื้นที่ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามาใช้พื้นที่แยกราชประสงค์
ถึงตอนนี้นะคะก็ยังมีการบีบกลุ่มผู้ชุมนุมออกให้ออกไปจากแยกราชประสงค์
มีการเดินออกไปตรงถนนพระรามหนึ่งอยู่ค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศสถานการณ์สดที่เกิดขึ้นตรงสี่แยกราชประสงค์
ก่อนที่จะมีการจัดชุมนุมในช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกราชประสงค์ค่ะ